นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศ
คุณทักษิณจะกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม
ซึ่งคำถามนี้ถามคุณภูมิธรรมบอกว่า

แต่ถ้าถามเรื่องความคืบหน้าตั้งรัฐบาลอันนี้ตอบได้อันนี้อธิบายได้
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
พูดถึงความคืบหน้าตั้งรัฐบาลครับ
กำลังดำเนินการอยู่ไม่มีปัญหา
มั่นใจว่าจะได้เสียงโหวตนายก
เสียงคือผ่านแน่ไม่มีอะไรไขว้เขวต้องกังวล
ส่วนที่มีการเทียบเชิญพรรคพลังประชารัฐ
ร่วมรัฐบาลแล้วหรือยังนักข่าวถามด้วย
คุณภูมิธรรมบอกว่าก็คุยกันต่อเนื่องอยู่

เป็นข่าวโคมลอยไม่มีอะไรหลุด

ว่ากันไปอันนี้มันข่าวข่าวโคมลอยมันหลุดไม่หลุดหรอกครับ
ไม่มีอะไรหลุด เพราะมันยังไม่ได้มีอะไรคุย
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนี่มีการแบบว่าเทียบเชิญหรือยังครับ
ผม เขาอย่างมากคือถ้าเป็นลักษณะของ ก็คุยกันมาต่อเนื่องอย่างที่รายงานไปนะครับ
ที่คุณภูมิธรรมบอกว่ามันเป็นข่าวโคมลอย
ที่แชร์กันว่อนเน็ตมีอะไรบ้างลองดูกันหน่อยนะฮะโผครม ย้ำว่านี่คือที่พูดถึง

มีเจ็ดพรรคการเมืองที่จะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีรัฐบาลเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยนะฮะ
แบ่งเป็นพักเพื่อไทยมี สิบหก เก้าอี้ประกอบด้วยเก้าอี้นายก
รองนายกสามและหลายกระทรวงหลักๆเช่นคลังคมนาคมแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
รัฐมนตรีช่วยเกษตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและสาธารณสุขนะฮะ
ก็มีทั้งรัฐมนตรีว่าการและก็รัฐมนตรีช่วย
มีรายงานคนที่จะมานั่งตำแหน่งสำคัญได้แก่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อาจจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีคมนาคม ตามโผที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์
คุณภูมิธรรมเวชยชัยอาจจะนั่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยครับ
คุณหมอชนน่านศรีแก้วอาจจะไปนั่งกระทรวงสาธารณสุขแต่ยังรอการเจรจาอยู่

ภูมิใจไทยครับมี เจ็ดสิบเอ็ด ที่นั่งสสใช่ไหมครับ
อาจจะได้แปดเก้าอี้ มีรองนายกหนึ่ง
รัฐมนตรีพาณิชย์ รัฐมนตรีอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีเกษตร รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็จะมีรัฐมนตรีช่วยสองกระทรวงคือสาธารณสุขและคมนาคม
ถัดไปคือพลังประชารัฐมี สี่สิบ เก้าอี้สสใช่ไหมครับ
ก็อาจจะได้หกเก้าอี้รัฐมนตรีนะรองนายกหนึ่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระทรวงศึกษา
แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยสามกระทรวงก็คือคลังเกษตรและสหกรณ์

รวมไทยสร้างชาติมีสามสิบหกที่นั่งสสนะฮะ
อาจจะได้สี่เก้าอี้ รองนายกหนึ่งรัฐมนตรีพลังงาน
รัฐมนตรีแรงงาน และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ส่วนอีกสามพัก พักละหนึ่งเก้าอี้ครับ
ชาติไทยพัฒนาน่าจะได้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงเดิมที่คุณท็อปวราวุฒิเขานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอยู่
ค่ะ ประชาชาติอาจจะได้รัฐมนตรียุติธรรม เสรีรวมไทยอาจจะได้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ย้ำนะครับนี่เป็นแค่โผที่แชร์กันในโลกออนไลน์
เกินมาหนึ่งเก้าอี้จากที่ควรจะมี สามสิบหก เก้าอี้ที่รวมนายกแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบและรอติดตามเพิ่มเติมว่าจะเป็นตามโผนี้ที่เขามีการเก็งๆคาดการไว้หรือเปล่า